เขาต้องช่วยกันไล่ล่าไล่จับกันเลยทีเดียว
ซึ่งไล่ล่าจับตัวอะไรไปดูกันเลย

เห็นมันน่ารักอย่างนี้

แต่จะบอกไว้ก่อนว่าเจ้านาคตัวนี้มันหลุดมาเนี่ย

คลิปนี้มีคนเขาโพสต์เอาไว้
โอ้เนี่ยก็คือคุณเมธาสิทธิ์ศรีทอง

เกิดขึ้นที่ฐานปฏิบัติ การบ้าน ป่าไม้ ตำบล ดอนทราย ตด ตดไปฝั่ง นู้นตดไป ฝั่งนู้น

ที่บริเวณกองร้อยฐานพรานนาวิกโยธินกองทัพเรือที่สิบเอ็ด
คือเจ้านาคตัวนี้มากับเจ้าของ
ในวันเกิดเหตุเจ้าของก็พาน้องไปเดินเล่น

ปวดประทุน จู่ๆเจ้านาคตัวนี้มันกระโดดลงจากรถ
แล้วก็วิ่งเข้ามาในค่ายทหารแห่งนี้

ตกอกตกใจสิตอนแรกก็ไม่รู้ตัวอะไรไง
แต่สักพักพอเห็นแล้วอ๋อตัวนาคตัวนาค
เอาพวกเราไปช่วยกันจับกันหน่อย

ชุลมุนวุ่นวายแล้วครับใช่ครับมัน ไม่ได้ กะจับ วิ่ง ตามหน้ากันใหญ่เลย จับเลยจับเลย จับเลยจับ จับเลยจับเลย
ง่ายนะไอ้ตัวนาคเนี่ย เออวิ่งหนีตามสัญชาตญาณบางทีมีขู่ด้วยนะ ไปแล้วไปไหนแล้ว
อันนี้เสียงนาค คำรามใหญ่เลยเหมือนสิงโตมากกว่านะ ก็ในสตูก็บอกว่าพี่พี่ชนะทำเสียงนาคเลยนะ
เพราะว่าเราไม่ได้เตรียมเสียงนาคมา

ยังไงซะก็สุดท้ายจับได้แล้วก็คืนสู่เจ้าของได้สำเร็จนะจ๊ะ
ลักทุเลเหมือนกันนะกว่าจะจับได้มันวิ่งไปไหนต่อไหนแล้วก็ไม่รู้อะ